สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ หนูหนูขอน้ำสแตนบายไว้เลยนะลูก สด ให้เยอะ
ทำไมคะคอแห้งเหรอคะพี่ โอ้โห เมื่อกี้ยัดอาหารมาไง ใช้คำว่ายัดอาหารเลย
พี่กลืนแล้วใช่ไหมคะ ช่วงเวลาแบบว่าเกือบเกือบจะหกโมงเย็น
เป็นช่วงอาหารเย็นพี่มดก็อาจจะมีอารมณ์แบบหิวบ้าง
อะไรแบบนี้นะคะไปเรื่องนี้กันดีกว่า
หลายคนตอนนี้มีความหวั่นวิตกเรื่องของไข้หวัดนก
หลายคนนี่แบบอุ๊ย มันจะแบบใกล้ตัวเราแล้วเราจะยังไงกันดีนะช่วงนี้อะค่ะอย่างที่
อธิบดีกรมอนามัยก็มีการเปิดเผยเรื่องของมีเด็กหญิงชาวกัมพูชาเนี่ยเสียชีวิตจากโรคไข้หวัดนก
เรื่องนี้มากมากเลยทีเดียวดังนั้นเนี่ยอยากจะให้ทั้งประชาชนเอ่ยผู้
ประกอบการเอ่ยเนี่ยอย่าเพิ่งตระหนกแต่ว่าไม่ควรประมาทสำหรับเรื่องนี้นะคะ
หากไปพบสัตว์ปีกไม่ว่าจะเป็นเป็ดไก่นกที่มันตายกันเป็นจำนวนมาก
หรือว่ามันตายแบบผิดปกติอะค่ะให้แจ้งเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์ในพื้นที่ทันที
รวมไปถึงให้หลีกเลี่ยงการสัมผัสสัตว์ปีกที่มีอาการป่วยหรือว่าตายด้วย
สำหรับกรณีการเลือกซื้อสัตว์ปีกที่มีชีวิตก็ให้หลีกเลี่ยงการสัมผัสสารคัดหลั่งของสัตว์
รวมทั้งพื้นผิวที่สัตว์เหล่านั้นอาศัยอยู่ด้วยนะคะโดยเฉพาะผู้ประกอบการค้าอาหารในตลาด
จริงจะบอกพอมีไข้หวัดนกขึ้นมาคนก็จะกลัวเรื่องการกินเป็ดกินไก่แล้วตอนนี้
เขาบอกว่าเฝ้าระวังอย่าเคร่งเครียดอย่าเคร่งคัดให้แบบว่าต้องดูแลมากหน่อย
ทำความสะอาดตลาดบริเวณจุดเสี่ยงเป็นประจำทุกวันแล้วก็ให้ล้างตลาดตามหลักสุขาภิบาลเป็นประจำทุกเดือนด้วย
สำหรับผู้สัมผัสหรือผู้ปรุงอาหารต้องไม่ใช้มือที่หยิบจับไก่ดิบหรือเปื้อนเนี่ย
เอามาจับจมูกเอ่ยตาเอ่ยหมั่นล้างมือบ่อยๆค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากจับเนื้อสัตว์แล้วนะคะ
สัตว์ที่มันยังดิบอยู่อย่างเงี้ยต้องล้างมือทำความสะอาดแล้วก็เปลือกไข่ที่มีมูลสัตว์เปื้อนอันนี้
พยายามอย่าไปจับนะคะคือถ้าจับแล้วต้องล้างมือทันที
หากคุณมีบาดแผลที่มือเนี่ยต้องปกปิดแผลให้มิดชิด หรือว่าหลีกเลี่ยงการปฏิบัติงานที่มีโอกาสสัมผัสอาหาร
ควรจะแยกเขียงสำหรับหั่นเนื้อสัตว์หั่นเป็ดสดอะไรแบบนี้แยกเลยต่างหาก
สำหรับประชาชนควรเลือกเนื้อไก่แล้วก็เป็ดสดจากแหล่งที่มีการรับรองมาตรฐานด้วยนะคะ
ส่วนไข่ไก่ให้เลือกซื้อฟองที่ดูสดใหม่แล้วก็ไม่มีมูลไก่ติดออกมา
บางทีเวลาเราซื้อไข่อะค่ะมันอาจจะมีมูลแบบติดอยู่ที่ตัวเปลือกไข่อะ ต้องทำความ สะอาดอย่างหนัก
อะไรอย่างนี้ค่ะดังนั้นก็ ต้องแบบดูเรื่องนี้นิดนึงแล้วก็เรื่องของการปรุงอาหารค่ะ
ควรจะปรุงให้สุกด้วยอุณหภูมิตั้งแต่ เจ็ดสิบ องศาเซลเซียสขึ้นไปอย่างน้อย ห้า นาที
คือเราคงไม่กินไก่ดิบกันอยู่แล้วถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ไก่ขอให้ไก่สุก สุกมาก ค่ะ
คือจะต้มทอดหรืออะไรอย่างเงี้ยขอให้เป็นไก่สุกนะฮะ อะ พรุ่งนี้หนึ่งมีนาคมวันนี้สิ้นเดือนแล้วเนี่ย
ขอประกาศว่าตามสัญญาก๊าซหุงต้มเนี่ยจะขึ้นราคาอีกหนึ่งบาทต่อกิโล หมายถึงยังไง
มันก็จะกลายเป็นสี่ร้อยยี่สิบสามบาทต่อถัง นึกออกไหม เราอยากจะรู้ความสิ้นเปลือง
บ้านหนูอะใช้ก๊าซ ใช้ถังเท่าไหร่ใช่ไหมถังกี่โลใช่ไหมถังเดียวนี่แหละ
ขายข้าวผัดขายอาหารตามสั่งเนี่ยเขามีผลกระทบเขามีต้นทุนที่สูงขึ้นแน่นอน ซึ่งมันเป็นไปตาม
คณะกรรมการบริหารนโยบายพลังงานนะฮะเพราะฉะนั้นมีนาคมเนี่ยจะปรับขึ้นอีกสิบ
ก็จะขึ้นอีกสิบห้าบาท ตามบ้าน ถังสิบห้ากิโล
ก็จะตกแล้วเนี่ย ราคาปีกในเดือนมีนาคมเนี่ยปรับขึ้นไปอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบสาม บาทต่อถัง
ส่วนต้นทุนราคาที่แท้จริงเนี่ยหากไม่มีการตรึงราคาจากภาครัฐเนี่ย
อันนี้เขาช่วยเราแล้ว ถ้าจะเอาราคาจริงๆเนี่ยมันอยู่ที่ห้าร้อยแปดบาท อืม
เวลามันขายอยู่ตรงหน้าร้านแล้วอะเนาะ ห้าร้อยแปดบาทต่อสิบห้ากิโลกรัมขณะที่รัฐบาลเนี่ย
แล้วก็แน่นอนผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่เกินหนึ่งร้อยบาทต่อเดือนเนี่ยนะ
บาทต่อคนก็จะดูแลไปถึงสามเดือนก็จะไปสิ้นสุด
จริงเนี่ยก็อีกสามเดือนคือเอาง่ายถึงสามสิบเอ็ดมีนาคม
คือเป็นสิ้นเดือนหน้า นายกสมาคมผู้ค้าก๊าซปิโตรเลียมเหลวนะฮะก็เปิดเผยว่าสมาคมเนี่ย
ต้องการให้หน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องเนี่ยช่วยดูแลหน่อย
ช่วยดูแลปัญหาประชาชนบางส่วนที่มีรายได้น้อย
เช่นร้อยถึงสองร้อยบาทต่อครั้งเพราะปกติเนี่ยมันจะไม่ได้ถูก
เขาจะไม่เติมให้เราร้อยสองร้อยเนี่ยเขาบอกเออ ตอนนี้ห้าร้อยมันหายาก
ก็ช่วยเติมให้เขาหน่อยแล้วก็คาดว่าจะมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
หลังจากราคาขายปลีกจะปรับขึ้นอีกหนึ่งบาทเนี่ยนะฮะ
ร้านค้าเนี่ยได้รับทราบ เสียงเหมือนเธอวันที่แพ้อากาศเลยอะ
พยายามแล้วเหนื่อยมากจริง ฝุ่นเนี่ยแหละ ฝุ่น มันไปหายใจ พี่มดเพราะว่ามัน รู้สึกจะสองวันที่แล้วมันสีแดงอะ ฝุ่นเพราะตรวจโควิดทั้งวัน
มันไม่ขึ้นอะ วันนี้ที่ลำปางสีม่วงแล้วไหม เพราะ แรงกว่าสีแดงไงสีม่วงคือเป็นพิษไง คืออะไรว่าสีม่วง
เนี่ยรู้เลยว่าฝุ่นแบบเมื่อก่อนเห็นไหมไปหัวเราะไอ้มิ้นเยอะเป็นกรรมเลย
แล้วมันอ่านข่าวเหนื่อยเนอะ มันเหนื่อยกว่า กันเหมือนแบบวิ่งแบบมันเหนื่อยพี่ มด
ใช่เพราะมันต้องใช้ตรงนี้ตลอด
ฉันจะไม่ได้เป็นอะไรใช่ไหม หรอ ยังค่ะ พี่มดไอปะล่ะ
แต่ทำไมหลายคนบอกว่า สี่ร้อยห้าสิบห้า สี่ร้อยห้าสิบบาท
เพราะเวลามันไปอยู่หน้าร้านแล้วอะมันก็จะ
นี่บางคนบอกสี่ร้อยหกสิบเปลี่ยนเองที่ร้านสี่ร้อยแปดสิบส่งถึงบ้าน
ส่วนใหญ่จะส่งถึงบ้านแต่ถ้าสมมุติเอาจริงนี่คือรัฐบาลเขาตรึงราคาไว้ก่อนอยู่แล้ว
แต่เอาจริงที่เขาประกาศขายเนี่ยสี่ร้อยยี่สิบสามบาทต่อสิบห้ากิโลกรัม
ที่เป็นราคาแนะนำในพื้นที่กรุงเทพแต่ราคาในพื้นที่อื่นเนี่ยก็อาจจะแตกต่างกันออกไป
เพราะต้องบวกกับค่าขนส่งที่ขึ้นอยู่กับระยะทาง
ที่เป็นร้านค้ารายย่อยไม่ได้สูงนักฮะดังนั้น
หากในเดือนเมษายนรัฐบาลยังคงตรึงราคาได้
ก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีต่อประชาชน เพราะว่าถ้าไม่ตรึงเนี่ย

แต่ที่ผ่านมามันขึ้นเป็นขั้นบันไดมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยเลยจริงอะ
คือเขาบอกว่าพยายามตรึงแล้วแหละแต่ว่ามันยื้อได้เท่านี้
เรื่องของพลังงาน ซึ่งตอนนี้พลังงานน่ะหลายคนเขาก็มองกันอยู่ว่า

ทุกคนมีนโยบายหมดเลย
ว่าเดี๋ยวจะค่าไฟจะถูกลง

ถูกลงค่าน้ำมันจะยกเลิกกองทุนน้ำมัน

ยกเลิกกองทุนน้ำมันเนี่ยหนูฟังแล้วหนูแบบหวั่นใจมากเลยนะ

ใช่ไหมทุกคนบอกว่าเอาละทุกคนตอนนี้เราดูสิทุกพักทุกพัก
ลดค่าคลองชีพลดค่าคลองชีพของมนุษย์ทุกคนคืออะไร

มัน ก็อยากอยากรู้คือตอนเนี้ย
นโยบายที่ประกาศออกมาว่าจะลดหนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ย
ได้ยินแล้วแหละแต่อยากเห็นเนื้อในมากกว่าว่า
ขั้นตอนในการทำว่าการที่จะลดค่าครองชีพสมมุติลดเรื่องนี้
ทำยังไงหนึ่งสองสามสี่แบบนี้แบบนั้น
คือถ้ามันเห็นเป็นแบบขั้นตอนที่มันจับต้องได้เป็นรูปธรรมอะไรอย่างนี้

คือถ้าเศรษฐกิจมันดีมันก็จะไปได้ไง
ทีนี้พอเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยมันตั้งแต่ด้านบนด้านล่างไล่ลงมา
คือทุกอันมันกระทบหมดมันก็กลายเป็นปัญหาขึ้นมาอย่างนี้
คือตอนนี้ ค่าครองชีพบางคนอาจจะบอกบอกว่าฉันยอมที่จะจ่ายแพงนะ
ถ้าสมมุติสวัสดิการต่าง ที่มันตามกลับมาเนี่ย มัน
มันเสมอกันมันดูเท่าเทียมมันดูไปด้วยกันได้
แต่ถ้าสมมุติทุกอย่างขึ้นหมดเศรษฐกิจไม่ดีค่าคลองชีพทุกคน
เราทำไงเราไม่ได้มีเงินไปใช้ตรงนั้นอย่างเงี้ย
ค่าครองชีพสูงคุณภาพชีวิตต่ำ เอออะไรอย่างนั้น
พวกเราบอกโอเคแหละอย่างบ้านหนูอยู่กันสามคนอาจจะไม่ค่อยทำกับข้าว

บางทีการทำเองอาจจะประหยัดกว่า
แต่ถ้าสมมุติเป็นครอบครัวใหญ่เราคิดถึงต่างจังหวัดอย่างนี้

อย่างถ่านก็คือนึ่งข้าวอะไรอย่างนี้ตอนเช้า
แต่เวลาทำผัดหรือแกงอะไรมันก็ต้องใช้หม้อไงแม่
ถึงว่าวันนี้ส้มตำที่ซอยเขียนแล้ว
รุ่งนี้หนึ่งมีนาขึ้นขอขึ้น ขอขึ้นราคา ขึ้นราคา คืออาหารตามสั่งขึ้น
ละกอก็ขึ้นไงส้มมะนาวก็ขึ้นแม่มะนาวมันขึ้นเป็นสี่
อยู่แล้ว มันหน้าร้อนปุ๊บสัญลักษณ์หน้าร้อนปุ๊บ อืม
เราเคยเจอมาตั้งแต่เด็กมะนาวลูกละเจ็ดบาทสิบบาท ใช่
เดี๋ยวเราแค่มาลุ้นกันว่าปีนี้เราจะเจอมะนาวกี่บาท
แต่ไข่ไก่ถูกลงแล้วเห็นไหมไข่ไก่ถูกลงแล้ว
แต่ก็ต้องระวัง อืม ก็ตามความต้องการ
ค่าไฟล่ะ ค่าไฟก็ขึ้นอยู่ดีอะ แต่มันก็ไม่ได้กินเยอะไหม ใช่ หืม ไม่
เตาไฟฟ้ากินเยอะเหมือนกันนะ ฮะ กินเยอะนะเตาไฟฟ้า เสียบปลั๊ก คือว่าง่ายเดี๋ยวพอ ไฟนะแม่
มันกำลังจะเข้าหน้าร้อนทุกอย่างมันจะขยับตัวมากขึ้น
ค่าไฟขึ้นค่ะเพราะค่า เอฟ ที จะขึ้น ว้ายลืมเนาะ พี่ ขึ้นไงคะ ขึ้น ขึ้น ที่บ้านเท่าไหร่แล้ว
แล้วนะพี่มด โซล่ายังไม่ช่วยไหมโซล่ายังช่วยอยู่นะตอนนี้

ยุบสภาเมื่อไหร่ เกิดหรือเปล่า
วันเกิดนายกจะยุบสภาไหมยี่สิบเอ็ด

นายกเอ้าแล้วจะไปยุบสภาวันเกิดฉันทำไมล่ะ

โอ้ร้อนเป็นไฟตั้ง

ใช่เขาบอกเลยเขาจะเผารังหนูคือจริงจริง

จากที่มีเจ้าหน้าที่จากกระทรวงสาธารณสุขไปตรวจ

จะคำว่าอารวาสไหมหรือยังไง เดือด อารวาส

คนถามเฮ้ยคุณชูวิทย์รับใบสั่งใครมาหรือเปล่า

ซึ่งเขาบอกว่าเนี่ยวันดีคืนดีเนี่ยคุณอนุทินก็
บอกว่า คือแฉเริ่มต้นจริงจริงแล้วเนี่ยเริ่มจากคุณศักดิ์สยาม อ่า
เพราะว่ามีการบอกว่า เนี่ยไอ้รถไฟฟ้า สายสีส้มเนี่ย มีการทุจริตกันผม ถามว่าบ้านนี้ใครอยู่ ทุจริต
สามหมื่นล้านบาท คุณศักดิ์สยามตอบไปว่าโอ้โห หนึ่งล้าน บาทเนี่ย เออ ทำไมทำไม ทำไง
มันหนัก โลหนึ่ง ใช่ มันหนักโลหนึ่ง ถ้าสามหมื่นล้านเนี่ย ไม่พี่ มันใหญ่แล้วพี่
มันหนักสามหมื่นโลนะ ใครจะขนไหว ผมเนี่ยเสียวซะอะไรนะ อืม จะขนกันยังไง
เขาบอกใช้คำพูดอะไรแบบว่าผมนี่ขนลุก สามหมื่นล้านเนี่ย ขนลุก
เขาทำกันยังไงเหรอหลังจากนั้นปุ๊บโรงแรมแกอยู่แถวสุขุมวิทยี่สิบหก นี่ใช่
ค่ะโรงแรมเดวิส ใช่ ซึ่งมันก็จะมีร้านกัญชานั่นแหละ
มีคนไปตรวจร้านกัญชาแก ปรากฏว่า เจ้าหน้าที่สาธารณสุขไปตรวจ
โอ้โหคราวนี้คุณชูวิทย์ยิ่งของขึ้นเลยเพราะว่าแต่แรกแรกคุณชูวิทย์ไปบุกที่กระทรวงก่อน
อันนี้คือภาพบรรยากาศที่โรงแรมของแกถูกต้องไหม
ใช่ค่ะเนี่ยกวัดปาดทุกอย่างแล้วก็แบบถมน้ำลายใส่รูปนะคะ
วันนี้มีความเคลื่อนไหวใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวของคุณชูวิทย์นะคะ
ประโยคเด็ดคือผมไปบุรีรัมย์แน่นอนและจะถล่มบุรีรัมย์ให้เละ
คือตอนนี้จากเขาบอกว่าด้วยความที่คมนาคมก็คือคุณศักดิ์สยามชิดชอบใช่ไหม
แล้วลามไปถึงภูมิใจไทยใช่ไหมเรื่องกัญชา
ลามไปถึงเขาบอกว่าคนที่อยู่เบื้องหลังภูมิใจไทยจริงๆกับใคร
ก็เนวินไง อันนี้คุณชูวิทย์พูดนะคะ
คือใน เฟซบุ๊ก เนี่ยโพสต์ไว้ค่อนข้างยาวเหมือนกันบอกว่า
แม้คมนาคมร้อนตัวออกอาการรั่วนะส่งจดหมายให้ผมยื่นเอกสารสอบตัวเอง
ปะโถผมยื่นเอกสารให้นายกผ่านช่องทางการร้องเรียนไปแล้ว
ตั้งแต่วันที่ผมเอาน้ำยาบ้วนปากไปให้นายโอศักดิ์สยามน้องเนวิน
แถมส่งให้ปปชด้วยต่างหาก
อย่าทำลิเกหน่อยเลยครับคิดว่าผมจะส่งเอกสารให้ได้ยังไง
ในเมื่อคุณเป็นผู้ต้องสงสัยซะเองแก้เกี้ยวมากกว่า
ผลประโยชน์โครงการทุจริตรถไฟฟ้าสายสีส้มเป็นเรื่องเลวร้ายที่สุด
ส่วนที่ไม่แพ้กันคือเรื่องกัญชา ออกแค่กฎกระทรวงบอกครอบคลุมแล้ว
พอมีปัญหาก็ไปโยนโทษว่าสภาไม่ผ่านกฎหมายลูกให้
เอ้าก็คุณรีบออกประกาศผลักดันกัญชาเพื่อเอาคะแนนเองอะ
ความเลวร้ายของสองเรื่องนี้ผมจะแฉให้หมด
เที่ยงนี้เจอกันต้องเผารังหนู
ซึ่งตอนเที่ยงเขาพาเด็กถูกต้องไหมฮะ
โจมตีนโยบายกัญชาเสรีเนี่ย
ที่ทำ เนียบ ไปแ สดงเชิงสัญลักษณ์กิจกรรม เชิงสัญลักษณ์ ใช่ อื
พร้อมเล่าประสบการณ์ว่าเคยเห็นเพื่อนสูบกัญชากันเนี่ย

ใช่ก็คือเอาเด็กเนี่ยนะคะถือป้ายกระดาษ
เป็นแบบเขียนต่อต้านบอกว่าต่อต้านกัญชาเสรี
เยาวชนต้องไม่พีกัญชากัญชาทำลายอนาคตของชาติ
ก็คือตั้งใจที่จะบอกว่าไปทำกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์
เพื่อให้กัญชามันอยู่ห่างไกลเยาวชน
โปรงมุมมืดของกัญชาที่มันมีทั้งคุณและโทษ
คือคุณชูวิทย์บอกแบบนี้นะคะว่าตัวเขาไม่ได้มีปัญหากับกัญชานะ
ไม่ได้ต่อต้านกัญชาแล้วไม่ได้บอกว่ากัญชาเป็นสิ่งไม่ดี
แต่สิ่งที่เขาต่อต้านก็คือกฎกระทรวงสาธารณสุข
ที่มันเร่งรีบเกินไปเลยอยากจะถามหน่อยว่า
ไอ้การรีบออกกฎกระทรวงเนี่ยทำไปเพราะคะแนนเสียงอย่างเดียวหรือเปล่า
เพราะอันนี้คุณชูวิทย์พูดนะบอกว่า
นายอนุทินรองนายกรัฐมนตรีเคยพูดตอนหาเสียงเอาไว้ว่า
กัญชาสามารถนำมาพีสูบกันเองก็ได้ อ้าว
ซึ่งประโยคนี้เนี่ยมันคือความไม่ชัดเจนของการควบคุมการใช้กัญชา
เลยทำให้เยาวชนถูกมอมเมาโดยไม่มีความรู้และขาดวิจารณญาณ
คือเรื่องความรู้เนี่ยเป็นประเด็นที่แพทย์เอ่ยหมอเอ๋ยพี่มดดำก็เคยพูด
บอกว่ากัญชาเนี่ยมันใช้ได้ดีจริงมันมีคุณ
แต่ถ้าคุณไม่มีความรู้ความเข้าใจในการใช้มันก็จะกลายเป็นโทษ
พี่เนี่ยเป็นคนที่แบบว่านอนไม่หลับอย่างที่พี่พูดอยู่แล้วพี่หยอดกัญชา
นึกออกป่ะพี่เชื่อว่ากัญชามันดี อืม
เบาหวงเบาหวานความดันอย่างนี้มันได้นะ
แต่ต้องให้หมอเป็นคนสั่ง ไม่ใช่ หยอดแอะแอะ เป็นทางการ แพทย์ หยอดเองอะไรอย่างเงี้ย
หลายคนป๊อกนะเธอ ใช่เพราะบางทีมันไม่รู้เนาะ
ปริมงปริมาณต่างเขาเลยบอกเขาไม่ได้ต่อต้านกัญชานะ
แต่ว่าต่อต้านกฎกระทรวงที่ออกมาไม่ครอบคลุมไม่ชัดเจนแล้วก็เร่งรีบเกินไป
เหมือนจะหาเสียงอย่างเดียวอันนี้คุณชูวิทย์พูด
แล้วก็เลยโยงไปถึงพอพูดถึงภูมิใจไทยคุณหนูอนุทินก็โยงไปถึง
คมนาคมคุณศักดิ์สยามชิดชอบใช่เพราะเขาบอกว่าเอ้า
ชอบนี่ก็เหมือนกันเลยเอากรณีกระทรวงคมนาคมก่อนละกัน
เรื่องสามหมื่นล้านทุจริตโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้ม
ทางกระทรวงคมนาคมบอกว่าให้ผมเนี่ยส่งเอกสารไป
ไปให้คุณศักดิ์สยามเพื่อตรวจสอบใช่ไหมคุณชุวิตบอกผมจะส่งให้ได้ยังไงอะ
ก็คุณคือคนต้องสงสัยคุณคือผู้ต้องสงสัย
คุณจะให้ผมส่งเอกสารให้คุณตรวจเหรอมันตลกไปหรือเปล่า
คุณชุวิตก็เลยเอาสำเนาหนังสือราชการอันนั้น
ฉีกทิ้งให้ดูเป็นเชิงสัญลักษณ์เหมือนกัน
บอกผมไม่ส่งให้หรอกเดี๋ยวผมจะเดินหน้าถล่มบุรีรัมย์
และล้มนายอนุทินด้วยคะแนนเสียงในการรณรงค์

เพราะนายอนุทินสนับสนุนให้มีกัญชาเสรี
คุณชูวิทย์มีการบอกด้วยบอกว่าถ้าเป็นในกรุงเทพมหานคร
ไม่มีทางได้แน่นอนนะคะคุณชูวิทย์เขามีพูดด้วย
เขาจะลนลงเลยว่าไม่เลือกอนุทินนะคะแล้วก็พูดด้วยว่า
ที่คุณอนุทินถามว่ามีคนอยู่เบื้องหลังมีใบสั่งหรือเปล่า
เอาคุณพูดมาดิใครคุณบอกชื่อมาเลยใครอะก็บอกมา
ส่วนคุณคนที่อยู่เบื้องหลังคุณผมบอกให้เนวินไง
มีการเอารูปคุณเนวินขึ้นมาด้วย คุณชูวิทย์พูดแบบนี้เลย
เบื้องหลังผมคือใครคุณบอกมาเลยแต่เบื้องหลังคุณผมบอกเลยว่าคือคุณเนวิน
เพราะอนุทินไม่รู้เรื่องหรอกถึงได้เรียกว่าครูใหญ่ไง
เนวินพูดกับผมเองคุยกันที่พญาไทยผมบอกได้เลย
เนวินบอกผมว่าไม่ต้องการเป็นรัฐมนตรีแล้ว
อยู่เบื้องหลังคอยกำกับดีกว่า

อันนี้คือคุณชูวิทย์บอกว่าคุณเนวินบอกเขาแบบนั้น
แต่ที่แน่ประโยคทิ้งท้ายในโพสต์นี้ของคุณชุวิตก็คือ
ผมไปบุรีรัมย์แน่นอนและจะถล่มบุรีรัมย์ให้เละ คือเดี๋ยวนะตอนนี้คุณชูวิทย์เริ่มลามมาเอาจริงๆนะทุนจีนสีเทา
คราวนี้ใกล้เลือกตั้งคุณชูวิทย์มาการเมืองแล้วอะ

บ่อนก่อนบ่อนก่อนบ่อนในกรุงเทพที่เริ่มเจอกันใช่
จนถึงเรื่องดาราไต้หวันไงลูกดาราไต้หวันไง
อันนี้เป็นข้าราชการเป็นตำรวจใช่ไหม
สารวัสสัว ดาราก็มาแล้ว
ดาราจนถึงโอ้โหไม่ว่าวันนี้หยาดทิพย์ครอบครัวหยาดทิพย์
จะต้องออกมาแถลงว่าบ้านที่บอกว่าเคยโดนยึดโดนยึดอะใช่
มันตั้งแต่ฟอเล็กครั้งที่แล้ว ที่ตอนนี้ปปงเขายึดอยู่ อืม
ไม่ใช่เรื่องใหม่มันเป็นเรื่องเก่าที่ทางครอบครัวหยาดกับเมฆ
ออกมาแถลงแล้วเนี่ย แต่วันนี้มาเริ่มใหญ่ขึ้นแล้ว
ใหญ่ขึ้นคือเริ่มไปพักการเมืองแล้ว ใช่อันนี้เพราะว่า
ไป คือคำพูดของคุณชูวิทย์อะมันมันก็ส่อไปได้ในหลาย ๆ เงื่อนไขของของการเป็นพรรคการเมือง
คือทุกคนเริ่มเปิดอาวุธหน้าตักตัวเองเพราะว่าสัญญาณยุบสภาใกล้มาแล้วหรือเปล่าแม่
เพราะแกพูดอยู่แล้วว่าแกไม่ลงแน่
แล้ว เขาพูดเลยว่าเขาไม่เล่นการเมืองแกไม่ลงแล้ว
แต่หมายว่าตอนนี้การเมืองมันร้อนแรงเพราะทุกคนก็รอวันยุบสภาไง
คนก็ถามนายกทุกวันเจอนายกก็ถามทุกวัน
ก็ถามปุ๊บไงวันนี้ก็ถามนายกยี่สิบเอ็ดมีนา
เพราะว่ายังไงนายกจะต้องยุบก่อนยี่สิบสี่มีนา
เพราะว่ามันเงื่อนไขสามสิบกว่าหกสิบวันถูกต้องไหมฮะ
ปรากฏเขาบอกนี่นายกแววว่าจะยุบสภาเนี่ย
วันเกิดเลยเหรอนายกตกใจไงเธอ
ไปดูแกตอบว่ายังไงอะ
ผมไม่ใช่เหรอแล้วทำไมผมต้องต้องยุบวันเกิดผมล่ะ อะไรนะ อ๋อของขวัญ

พาผมออกไปแต่ว่าเพราะว่ามันเกิดผมหรือไง แต่พูดหมายความ
งั้น เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละนะเธอจะรีบร้อนอะไรนักหนา อะพรุ่งนี้ก็แล้วกัน
แล้วกัน ใครเขาเกลียดผมนักหนาจะไปยุบวันเกิดผมทำไม งอนหรือเปล่าเนี่ย เหมือนตัดปัญหาไปเลย

คือยังไงรังเกียจผมมากให้ผมออกไปในวันเกิดอย่างนี้เหรอ
แสดงว่าไม่ใช่๒๑แน่เลยเพราะตอน๓วันที่๑๕
เขาบอกวันที่สิบห้าสิบห้าก็ไม่รู้จะใช่หรือเปล่า
เป็นวันทงชัย อืมทำไมอะ

เหรอคะวันที่สิบห้าเนี่ยเหรอ มันต้องมีแบบ บางทีเขา ถือฤกษ์ถือ ฤกษ์อืม ไปดู ปฏิทินดิเหรอเห รอเหรอ
เพราะถือว่าทุกอย่างแกดูตลอดระยะเวลา
เขาดูเลิกดูยามหมดนะใช่ไหมล่ะ

ยังไงต้องยุบก่อนยี่สิบสี่มีนา
แต่ขนาดเดียวกันเขาบอกหรือสิบห้า สิบห้า

หรือจะเป็นแบบแฮปปี้เบิร์ตเดย์

จะมาให้เขาแบบว่ายุบวันเกิดตัวเอง
วันนักข่าวถามไงว่าทำไมต้องยุบวันเกิดอะเป็นของขวัญไงคะ
เขาเลยถามไงว่าของขวัญอะไรรังเกียจเขามาก
อยากให้เขาออกเนี่ยเหรอเลยเป็นของขวัญประชาชนเหรอ?
ซึ่งวันนี้แม้กระทั่งในสภาก็ถือว่าหมดวาระแล้วนะฮะ
ก็คือคุณชวนเขาล่ำลาไปที่เรียบร้อยแล้ว
เขามอบโอวาสกับสอสอในการประชุมสภา
ครั้งสุดท้ายก่อนหมดวาระ
ขอให้สอสอส่วนใหญ่เนี่ยได้กลับมาทำงานการเมืองนะ
เขาก็ว่าอย่างนั้นอาจจะเป็นรัฐบาลบ้าง
วันนี้รัฐบาลคุณอาจจะต้องไปเป็นฝ่ายค้าน
ฝ่ายค้านวันหน้าคุณอาจจะได้มาเป็นรัฐบาล

แบบว่าขอแล้วก็คงไม่ได้กลับมาทุกคนหรอก
แต่ขอให้คนที่ได้กลับมา

ติดตามกันต่อไปว่าจะเป็นอย่างไรสำหรับเรื่องนี้เนาะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าการเมืองมัน

จริงมันมันเดา หลังจากนี้จะต้องจับจับตาการเมืองอย่างอย่างหนักเลยเห็นไหม
เราต้องดูคุณชูวิทย์ว่าเขาจะเอายังไงต่อ
เขาจะถล่มใครต่อ หรือเขาจะ

เข้าไปแบบกว้างขวาง นี่ไงถึงบอกว่าเนี่ยมาถึงพรรคการเมืองแล้ว อืมแต่

ด้วยความที่แบบว่าทางเจ้าหน้าที่เขาไปตรวจสอบ
ที่ร้านเกี่ยวกับเรื่องของกัญชาพอดี
แกก็เลยไปต่อยอดเรื่องนี้ต่อกันมาเลยอย่างนี้
ซึ่งร้านนั้นจริงก็บอกว่ามาเช่าโรงแรมแกอยู่

เรื่องของการหายตัวไปของเด็กชายวัยแปดเดือน

มีการเรียกทั้งตัวทั้งพ่อแม่เด็กเนี่ย

เข้าเครื่องตรวจแบบว่าจับเท็จ

ทั้งพ่อหรือแม่คนใดคนหนึ่งมันมีความผิดปกติ

ออกมาบอกว่าเป็นคนไหน

ก็มีการรับสารภาพขึ้นมาบอกว่า

ล่าสุดนะคะยายของแม่เด็กคนนี้

ได้รับการประกันตัว บอกว่าตอนนี้

เพราะคิดว่าหลานเขาเนี่ยคงเครียดหนักมาก

ก็เลยคิดว่าเนี่ยเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้
ตอนแรกเนี่ยตัวแม่เด็กเองเขาไม่กล้าที่จะพูด
นะคะเพราะว่ากลัวถูกทำร้าย
ที่ผ่านมาหลานไม่ค่อยชอบบอกอะไรมาก

อันนี้กรณีนี้คุณยายบอกนะคะ

แล้วตอนนี้ยังมีความหวังเพราะเขาเชื่อว่า

ถ้าหากว่าแม่ของน้องบอกความจริงเร็วกว่านี้เนี่ย

ทางด้านพี่สาวของพ่อเด็กบ้างป้าหมี
เขามีการเดินทางไปดูนักประดาน้ำ
กำลังงมหาน้องในครั้งนี้ค่ะ
โดยป้าหมีเองเนี่ยเขาก็มีการออกมาบอกว่า

เพราะว่าถ้าหากนำศพน้องไปทิ้งไว้

เพราะว่านักประดาน้ำเองเขามีการดำลงไป

แล้วก็ไม่พบแม้แต่เสื้อผ้าของน้องด้วยนะคะ

ผู้ใหญ่บ้านเองสารวัตรกำนัน
เขาก็ร่วมกันลงไป

ที่เคยหาไปแล้วหลายครั้ง

ห่างจากบ้านมาประมาณสองร้อยเมตร
ก็เป็นบริเวณเดียวกันกับที่เขาพบผ้าอ้อมสีขาว
ถูกวางทิ้งเอาไว้ตรงข้างป่าย่าค่ะ

ห่างจากจุดที่พบผ้าอ้อมไปอีกร้อยเมตร

บอกว่าตอนนี้เริ่มเข้มข้นมากกว่าทุกวัน

มีการจำลองสถานการณ์ดูนะคะก็
คือจะเอาลูกหมูที่ตายแล้วเนี่ย

เพื่อที่จะดูว่าโยนลงไปในแม่น้ำแล้วเนี่ย
ทิศทางลูกหมูเนี่ยมันจมลงไปไหม

ประกอบกับการไหลเชี่ยวของแม่น้ำเนี่ย

คือจะเป็นการจำลองสถานการณ์ดูนะคะ
ตัวแม่ของเด็กแล้วก็ครอบครัวเอง

บอกว่าอยากจะให้สอบถามกับตำรวจ
ไม่อยากจะให้มาถามกับทางครอบครัวตัวเอง

ตัวเขาเองเนี่ยได้เอาลูกไปวางไว้ตรงนั้น

บอกว่าตอนเอาลูกไปโยนน้อง

คือน้องจมลงไปเลยแม่บอกแบบนั้น
เขาใส่เสื้อผ้าลายขวางสีขาวดำ

เพราะกลัวจะโดนว่าค่ะ
ซึ่งไปถามรายละเอียดกับตำรวจดีกว่า
ตนอยากจะเจอน้องแต่ไม่จำเป็น

เรื่องทั้งหมดตัวเองทำไปคนเดียว
อยากจะขอโทษลูกที่ทำอะไรไป

ตอนนี้เนี่ยอยากเริ่มชีวิตใหม่

ไม่อยากจะให้มาถามเรื่องนี้อีกแล้ว
ขอเวลาส่วนตัวให้กับครอบครัว

ชีวิตใหม่เริ่มได้แหละแต่ว่า
ต้องต้องเริ่มจากการพูดความจริงทั้งหมดก่อน

ถ้าคุณยังรับโทษในสิ่งที่คุณทำไม่ไม่หมดเนี่ย

นะ ชีวิตแม่น่าสงสารว่ะ

แยกเป็นสองส่วนคือหมายถึงว่า
ในการที่เราไปสาบแช่งและก่นด่าแม่เด็กนะตอนเนี้ยมันไม่ได้เกิดผลอะไรคือหมายถึงว่าก็หาเด็กไม่เจออยู่ดีไม่รู้ว่าเด็ก
ไปไหนยังไงแล้วมันก็ทำได้แค่สาปแช่งแหละว่าโอ้โหหมามันยังรักลูกเลยจิตใจทำด้วยอะไรแต่ว่าอันนี้มันต้องถอดออกมาอันนี้คือต้องใช้คำว่าถอดบทเรียนที่แท้จริงแล้วว่า
ชีวิตของแม่เด็กที่เขาเจอมาเนี่ยเขาเติบโตมาในสังคมแบบไหน

มีการมีการสอนมีการเติบโตมาเป็นแบบไหน
คือการที่เขาแบบตัดสินใจหรือมีตักกะความคิดแบบนี้
มันก็ต้องดูถึงพื้นฐานสังคมครอบครัว
คือเอาจริงความสงสารกับความทำผิด

ดังนั้นจะมาเอาใช้ความสงสารแล้วบอกว่าโอเคเราสงสารคนนี้แล้ว
ไม่ใช่ เออ เรื่องนี้ไม่ใช่อ่า ต้อง แยกกัน ไม่ ได้ ไม่ได้ สงสาร ได้แต่สิ่งที่เขาทำ ผิดก็ คือผิด
ไม่ได้บอกว่าสงสารแล้วสิ่งที่เขาทำมันจะถูกเพียงแต่ว่า
ถ้าเข้าใจในแง่ของมนุษย์คนนึงว่าเขาเติบโตมาแบบนี้
เขามีชุดความคิดเขาเจอมาแต่สิ่งแบบนี้
เพราะฉะนั้นเขาเลยตัดสินใจแก้ปัญหาด้วยวิธีนี้
แล้วที่เขาให้ไปประกันตัวคือ
พ่อ ตาบอดแม่ป่วยติดเตียงเขาว่างั้น นะ อืม อ่า
คือมันมีความจำเป็นจะต้องกลับไปอยู่ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็เขายังเชื่อว่าเด็กน้อยไม่ได้หายไปไหน
อาจ จะมีการ อาจจะขาย ก็อยู่ ไหนแล้วไง
คือถ้าดูวันนี้รายการพี่หนุ่มใช่ไหมคะที่คุยกับกู้ภัย เออที่เขากู้ภัยบอกว่าผมก็ตังหงิดตังหงิด ฉันดูรายการหนุ่มกัญชัยเนี่ยแหละ
ที่ว่าแบบเหมือนพ่อกับแม่เด็กจังหวะกู้ภัยงมกันแบบอุ้ยหูดับตับไหม้เลยอะ
ก็ยังคุยแบบเออทำไมมาหากันตรงนี้ล่ะหรืออะไรอย่างนี้
คือเขาก็รู้สึกว่าเออท่าทีของพ่อและแม่มันแปลกมันไม่เหมือนคนลูกหาย
อันนี้หลายหลายคนก็พูดใช่ไหมคะหรือจะเป็นประโยคบางประโยคที่
แม่เด็กก็เคยให้สัมภาษณ์บอกว่าเออถ้ามีคนเอาไปจริงเขาคงเอาลูกไปเลี้ยงดูแบบ
อย่างดีแล้วละมั้งหรืออะไรอย่างเงี้ยคือตอนนี้มันก็เลย
คือสุดท้ายแล้วมันก็ต้องตอบให้ได้ว่าแม่พูดความจริงหมดแล้วหรือยัง

ว่ากันไป เกิดราศีอะไรคะ
หนูอะคะกุมภานี่กุมไหมคะ?
กุมอุ๊ยเธอจะป่วยเหมือนฉัน
ไม่ต้องสระแล้วแหละหนูป่วยไปแล้วนี่
ไม่ใช่ไปดูคือเขาบอกให้ฉันไปหมุนกังหันนั่นแหละ
เอาอย่างนี้แต่เธอไม่เชื่อเธอเป็นคริสไงนั่นน่ะ
ต่อไปเนี้ยคนที่เกิดสองราศีนี้คุณฟังดีๆนะ ถ้าสมมติคุณ ราศีไหน
อดทนมาหลายปีสองปีครึ่ง ชีวิตคุณกำลังจะเป็นที่สุด อ่า
ที่สุด อืมที่สุด คือโอเคละคุณติดเรื่องการเงินการทอง
ทำอะไรรู้สึกว่ามันติดติดขัดขัดไม่ดีสักอย่างหนึ่งเลย
หลังจากพรุ่งนี้เป็นต้นไป ราศี หนึ่งคือ มังกร
กับราศีกรกฎ ใช้คำว่าฟ้าเปิดแล้วกันฮะ
ฟ้าเปิดคือหลังจากนี้ปุ๊บดวงชะตาคุณเปิดแล้วคุณอดทนมานานแล้ว
หลังจากนี้มีแรงเท่าไหร่คุณลุยเข้าไปนะเต็มเหนียวเข้าไปเลย
เหมือนดวงที่คุณอดทนมานานมันเปิดแล้ว
ทำไมเธอเปลี่ยนอีกแล้วล่ะ ไม่รู้ค่ะหนูดูไม่เป็นน่ะ
แต่เขาเขียนเนี่ยสิบห้ามกราถึงสิบสองกุมภางั้นแปลว่าหนูอยู่มังกร
พรุ่งนี้ที่ไงคุณหมอให้ออกวันนี้ไงพรุ่งนี้เธอจะหายแล้ว

ที่ดาวเสาจะย้ายคือคนที่เกิดราศีกุมสิบสาม

แล้วก็สิงสิบเจ็ดสิงหา ถึงสิบห้ากันยา
คือเอาง่ายจะมีสิ่งรับผิดชอบมากขึ้น

แล้วก็มีการถูกโกงกันเกิดขึ้น

หนึ่ง ก็ไปหาพระนาคปรก
อย่างตัวเองก็ไปถวายพระที่มีพญานาค

เออฮะ

ทำการย้ายเข้าราศีสิงศ์กับกลุ่ม
ระยะนี้ช่วงราศีกรกฎจะพ้นภัยแล้ว

หมอช้างอีเลฟเฟ่นเนี่ยเขาก็บอกว่าไหว้อีกแล้วเหรอ
ก็คือทุ่มสิบนาที ไหว้อีกแล้ว เขาบอกกับแม่ไหว้แล้วเหรอ
เราไหว้ทุกครั้ง ไหว้ไม่ไหวแล้ว ไหว้อาทิตย์เว้นอาทิตย์เหมือนกันนะคะ
นี่ไงฉันไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมขอเงินไงเธอโอ้ควันทูบแสบตา
นี่ฉันว่าเจ้าแม่กวนอิมขอเงินไงเธอฉันก็กลัวเจ้าแม่กวนอิมไม่ได้ยิน
ฉันก็ไปยืนควันแบบเต็มเหนียวเธอ ไม่ไหว ปรากฏว่าจะได้เสียเงินเพราะต้องไปรับ
แหละจริงเนี่ยเดี๋ยวจะไปหาหมอฉีดยาเพราะเจ้าแม่กวนอิมเนี่ยแหละ
ฉันกลัวเจ้าแม่กวนอิมไม่ให้เงินฉันไงเธอฮะ ใส่แล้วอะไรโอ้โห ใส่หน้ากากไหม แต่ควันมันเนาะ
อีปามเนาะวัดเจ้าแม่กวนอิมโอ้โห คนเยอะเนอะทูบจุดกันกระหน่ำเลยอะ
แล้วต้องจุดอันใหญ่เพราะเดี๋ยวเอาจุดอันเล็กเจ้าแม่กูอินโกรธ
เราต้องเปลี่ยนปฏิวัติคิดค้นทูบแบบใหม่ขึ้นมาไหม?
ทำยังไงอะ ไม่มีควันใช่ไหมคุณอีไม่รู้ล่ะ ทูบไม่มีควัน
เขาไม่รู้เหรอจริงเหรอ ก็ไม่รู้ว่าฉันกลัวเขาไม่รู้อะ
ถ้าใจมันสื่อถึงไหมไม่ได้เหรอ?
ไม่ต้องจุดทูปก็ได้แล้วถ้าใจถึงนะจริงนะพี่นะ

ก็ใช่ไงมันจะต้องมีเลขหนึ่งศูนย์

ช้างไม่ได้บอกแต่ช้างบอกให้ไหว้ทุ่ม

หน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้
ของไหว้สีม่วงสีดำเป็นอาหารที่กินได้
แล้วก็ควรมีค้างคาวหวานมีผล
แล้วก็เขาบอกว่าไปไหว้ขอพรทะลุปางนาคปกคราวนี้คนที่เกิดสองราศีเนี้ยจะดีก็ต่อเมื่ออะไรรู้ไหม
อันนี้ไม่ได้พูดเองนะหมอช้างก็บอกคุณลองไปมีความเชื่อเกี่ยวกับพญานาคสิ
ไปขอดวงจากพญานาคให้ช่วยเราอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็ว่าอย่างนั้นอืมพรุ่งนี้ดาวเสาเลขอะไรล่ะแม่

ไม่ใช่สิบที่ให้ช้างให้สวดสิบรอบอะ

โอเคไปพักสักครู่นึงค่ะเดี๋ยวกลับมากันต่อ
คิ้วของเราเราเลือกเอง

ชื่อว่าผีที่ร้านป่าช้าคาเฟ่

ที่ดังเธอก็ทำเป็นป่าช้าคาเฟ่น่าไปมาก
แต่ปรากฏว่าเนี่ยป่าช้าคาเฟ่ที่เนี่ย
ผีนะให้หวยถูกมาสองงวดติดแล้ว

นี่ ก็คือโอ่งที่เมื่อก่อนโอ่งที่ต้องมีทุกวัดเห็นไหม

นี่ดูชื่อเมนูเขาหนูชอบมาก

กระหังโบยบินคือเอสเปรสโซ่
ผีน้อยน่ารักก็คงจะเป็นลาเต้ละมั้ง
คือ เอาง่ายว่าที่วัดเสาธงทองตำบลนายมเมืองเพชรบูรณ์เนี่ย
เขาก็ได้มีการเปิดร้านขายอาหารกาแฟ

ที่ตอนนี้เป็นกระแสคนไม่กลัว ผีอะอยู่เนี้ย เพราะความแปลกค่ะ อืม
แล้วก็จะมีรูปปั้นผีอยู่ตนหนึ่งเออเนี่ยเขาบอกนี่เหรอ
ไม่ใช่อีกอีกอยู่หน้าร้านอยู่หน้าร้านกาแฟเลยแหละ เป็นผีผู้หญิง
ถ้าหากเป็นกลางคืนก็จะดูน่ากลัวเนอะ
แต่ผีตัวดังกล่าวเนี่ยได้นำมาตั้งไว้เมื่อเดือนที่แล้ว
ปรากฏชาวบ้านแม่มานั่งอยู่นะ
ขอเลขหน่อย ขอยังไง
มาจากแก้วอย่างเงี้ยเหรอ ก็จะแบบว่าถ้าหาก
นี่สรุปแล้วหาชุดหาวิกนั่นน่ะ
เขาหาให้นางตานีนางตะเคียนกัน
สรุปบอกเธอถ้าเธอให้เลขฉันถูกเนี่ย
เดี๋ยวฉันจะซื้อเสื้อผ้าซื้อวิกมาให้เธอ อ๋อนั่นไง

ปรากฏว่าสิบหกมกรา
ถูกลอตเตอรี่รางวัลเลขสามตัวจำนวนสองใบ

เธออยากเปลี่ยนชุดไหม อยากเปลี่ยนชุดไหมเอาอีกแล้วเหรอ
น่ะ

ต้องใช้กล้องถ่ายรูป อ๋อ แล้ว อ๋อนี่เขาบอกว่า
เขาบอกว่าในนี้บอกว่า ลายเลือดบนเสื้อเหรอ?

นี่ไงอาจจะดูตาม กุมารทองเธอ
เขาบอกจะมีเลขขึ้นเจ้านางจะโดนแป้งเนาะมีแป้งเนาะ
นี่เขาบอกให้ดูตามร่างกายมันจะมีเลขขึ้น
ดังนั้นจริงมันอยู่ที่สายตาคนมองแล้วล่ะ
ไปดูที่ตามร่างกายเห็นสี่หนึ่งกับหนึ่งห้าศูนย์
ตามร่างกายยังไงอะ
หรือนับนิ้วแม่นี่ไงสี่นี่ไงหนึ่งสองสามสี่ป่ะ

เดี๋ยวนะที่คอมีเส้นหรือเปล่านั่นน่ะ

ฟันก่อนซื้อฟันแยกด้วยอะหนึ่งสองกี่ซี่แล้วน่ะ
แต่ก็ไม่แน่นะแม่ มันก็อาจจะมีอะไรมาสิงก็ได้นะอยู่โดดๆอย่างเงี้ยเนาะห้าหนึ่งเนี่ยเหรอ สองสามสี่สี่กับหนึ่ง เขาปั้นเอาแต่แหมมันเป็นป่าช้า มันเป็นป่าช้าจริงๆเลยเนี่ยยังมี ใช่มันเป็นป่าช้าเก่า

มีการออกมาเล่า แล้วก็โพสต์ข้อความระบุบอกว่าดีนะที่ไม่ตาย
ดีที่มีประกันซ่อมรถแต่ถ้าไม่มีประกันซ่อมรถ
ใครจะรับผิดชอบ เจ้าของรถใช่ไหม
ควรหาคนรับผิดชอบหน่วยงานไหนรับผิดชอบเข้ามาดูแลประชาชนหน่อยครับ
ปลอที่นี่ประเทศไทยยิงระเบิดมาได้ยังไง อืม
ล่าสุดนะคะนายธนยศดวงแก้วอายุสี่สิบเอ็ดปีเป็นชาวจังหวัดระนอง
เขาเปิดเผยบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตอนสิบหกนาฬิกา
ตอนนั้นตัวเขาเองเนี่ยเดินทางไปกับเพื่อนอีกสามคน
เพื่อที่จะไปบรรทุกขี้ยางที่ชายแดนไทยพม่าหมู่แปดนะคะบ้านปักจันทร์
จนทะลุประตูรถโชคดีที่หัวระเบิดมันไม่ทำงาน
ไม่มีใครเสียชีวิตแต่ก็ทำให้รถกระบะเนี่ยได้รับความเสียหาย
ในส่วนของกระบะเนี่ยค่ะเป็นของพี่สาวก็คือนางสาววันนาดวงแก้ว
อายุสี่สิบเอ็ดปี มีประกันภัยแต่ยังไม่มีการประเมินค่าซ่อมรถนะคะ
และหลังจากไปแจ้งความที่โรงพักเนี่ยผ่านไปหลายวัน

เขาบอกว่ายังไม่มีหน่วยงานไหนออกมารับผิดชอบ
ไม่มีเจ้าหน้าที่หน่วยงานไหนเข้ามาสอบถามเพื่อจะเยียวยาผลกระท

ยืนยันว่าเขาบอกจะขอเรียกร้องความเป็นธรรมแล้วก็จะไม่ลบคลิป
หากเสียชีวิตในวันที่เกิดเหตุเนี่ยเขาบอกว่าเขาคงไม่มีโอกาสได้ออกมาพูดอะไร

แล้วหลังจากที่ปรากฏว่ารถโดนยิงใช่ไหมคะ
เจ้าหน้าที่ไปเขาบอกเจ้าหน้าที่บางหน่วยงานเนี่ยเข้าไปค้นบ้านเพื่อนเลย
เพราะเข้าใจว่ามีการนำคนงานพม่าเนี่ย ไปซุกซ่อนไว้ในบ้านพัก

จากนี้ก็มีเจ้าหน้าที่บางหน่วยงานมาขอให้ลบคลิปออกไป

เนื่องจากว่าหวั่นเรื่องของผลกระทบทางด้านความมั่นคง

เรื่องของการค้าชายแดนความสัมพันธ์กับเพื่อนบ้านด้วย
โดยเจ้าหน้าที่เองเนี่ยเขาบอกว่ามันไม่มีความชัดเจนเลย
มันยิงมาทางฝั่งไทยเนี่ยเป็นฝั่งฝีมือของทางทหารหรือเปล่า

หรือว่ามันจะมีการสร้างสถานการณ์อะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีความชัดเจนแต่อยู่ดีหัวจรวดก็พุ่งมา

เพราะว่าเลขทะเบียนรถเบอร์มาก มันไม่เห็น

นั่นแหละไม่มีความชัดเจนตรงนี้แหละ

เจ็ดห้า หรือห้าเจ็ดห้าเจ็ดวะ

มันแปดแล้วแม่แม่เปล่า ห้าเจ็ดห้า
ไม่ไม่เหมือนเจ็ดเธอดูเจ็ดตัวที่สองกับเจ็ดตัวที่ที่สี่มันไม่เหมือนกันอะ
ไม่งั้นทรงร่างมันต้องใกล้เคียงกันดิ ห้าเจ็ดห้าแปดแหละ

อันนี้ไม่มีความชัดเจนจริงนะ

ชาวบ้านก็ตาดีได้ตาร้ายเสียค่ะ

ก็ไม่รู้อะ อืมอะ อืม

หลายคนอาจจะตั้งหน้าตั้งตารอกันอยู่นะคะ

เหมือนกันเลยค่ะ ดาวเสาร์ค่ะ
ไม่น่าจะไปที่มังกรต้องไปไหว้ดาวเสาร์แล้วเธอเป็นคริสเนาะ
สำหรับโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ
ซึ่งคอรมอลเนี่ยเขาเคาะมาเรียบร้อยแล้วนะคะ
ซึ่งเขาบอกว่าจากที่มีการลงทะเบียนกันมาเนี่ย สิบสี่จุด
ล้านรายคือผ่านนะคะ
ส่วนที่ไม่ผ่านเนี่ย ห้าจุดศูนย์ห้า ล้านราย
ลงทะเบียนกันมาเนี่ยเกือบยี่สิบล้านคนนะคะ
กรอบระยะเวลาในการดำเนินโครงการของปีหกห้าเนี่ย
ก็คือจะเริ่มจากพรุ่งนี้ก็คือหนึ่งมีนาคมไปจนถึงหนึ่งกรกฎาคมนะคะ
แล้วก็เดี๋ยวเขาจะมีการพิจารณาเรื่องหลักเกณฑ์ต่างนี่แหละ
ทีนี้เขามีการปรับเรื่องของการใช้เงินในบัตรนิดนึง
เรื่อง การใช้วงเงินสินค้าอุปโภคบริโภคจากร้านธงฟ้าประชารัฐนะคะ
มันจะเป็น สามร้อย บาทต่อคนต่อเดือน
แล้วก็มีวงเงินส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้มด้วย

ส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้มเนี่ยนะคะ แปดสิบ บาทต่อคนต่อ สาม เดือนค่ะ
แล้วก็มีการขออนุมัติงบกลางปี หกหก เนี่ย

เพื่อเศรษฐกิจฐานรากและสังคมด้วย

ในการดำเนินการจัดสรรประชารัฐสวัสดิการใหม่นะคะ
ซึ่งกรอบระยะเวลาในการดำเนินโครงการรอบนี้เนี่ย
เขาจะประกาศผลการตรวจสอบคุณสมบัติ
แล้วก็เริ่มกระบวนการยืนยันตัวตน

เพราะฉะนั้น สิบสี่จุดหก ล้านคนที่ผ่านแล้วอะค่ะ

ส่วนอีกห้าล้านจุดห้าจุดศูนย์ห้าล้านเนี่ย

หรือว่าตกสำรวจหรือว่าไม่ผ่านเนี่ยนะคะ
เขาก็จะมีให้ลงอุทธรณ์ได้ก็คือ
มีนาถึงหนึ่งพฤษภาคมเหมือนกัน
ในการที่จะยื่นให้ตรวจสอบใหม่

เขายืนยันตัวตนกันคนที่ผ่านสิบสี่ล้านกว่าคนเนี่ย

เขาก็จะใช้รอบปกติได้ก็คือ

แต่ว่าถ้าเป็นคนที่ไม่ผ่านห้าล้านกว่าคนเนี่ยนะคะ
คุณก็ไปเหมือนกับอุทธรณ์คือลงใหม่อีกรอบนึงอะ

แล้วเขาก็จะมีการให้คุณยืนยันตัวตนเนี่ย

เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้เดี๋ยวตรวจสอบกันด้วยว่ายังไง

ล่ม ค่อยๆลองลองแบ่งเวลา ทยอยทยอยกันลง
ลองสัญหาเวลาที่คิดว่าน่าจะไม่มีคนลง

ยายหนิงปณิตาออกมาน้ำตาไหลเลยนะฮะ
เพราะก่อนหน้านี้เป็นข่าวมาตลอดเนอะ

เดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟังฮะ

วันนี้นางเปิดผลิตภัณฑ์เซวาของนาง
นักข่าวก็ตามไปเลยเต็มเลยเนี่ย

มาเป็นส่วนหนึ่งของเซวาเนี่ย ค่ะ
ก็จริงแล้วมันเป็นข่าวมาสักหลายเดือนแล้วเนาะ

เหวี่ยงเก็บกระเป๋าออกจากบ้านสามี

ก็มีแต่หนิงกับลูกแล้วก็คุณแม่
บวกกับมีกระแสข่าวลือออกมาเรื่อยเนี่ย
ธรรมชาติของครอบครัว ไม่มีครอบครัวไหนไม่มีปัญหา ยอมรับว่าครอบครัวมีปัญหาอยู่จริง
เราไปฟังสักนิดนึงไหมฮะอ๋อไม่มีเนาะแต่พอเป็นครอบครัวก็มีทั้งครอบครัวของหนิงของจิน
รวมถึงคนที่เรารักเมื่อมีปัญหาก็ต้องใช้สติในการแก้จังหวะของหนิงกำลังแก้ปัญหาอยู่
รวมถึงข่าวที่หนิงออกจากบ้านหนิงร้องไห้เลยน้ำตาคลอเลยทำงานมายี่สิบปีในวงการบันเทิง
ไม่เคยรู้สึกรู้สึกน้อยใจสื่อขนาดนี้แต่มีอยู่ลึกมีข่าวหรือแฮชแท็กนางร้ายหน้าเหวี่ยงหรืออื่น
ข่าวจริงบ้างไม่จริงบ้างหนิงขอความร่วมมือในการตอบคำถามแต่บางช่วงก็ไม่ใช่หนิง
โดยตอบไปแล้วว่านางร้ายนะเหวี่ยงตอนนั้นไม่ใช่ตัวเอง แต่หลายเรื่องมันเกิดขึ้นเร็วมาก
ถามว่าสถานะในครอบครัวสามีกับจินอยู่ไหนหนิงบอกว่าตอนนี้อยู่บ้านเดียวกันนั่นแหละ
กับพี่จีนยังใช้สถานะอยู่นั้นอยู่แต่ทุกครอบครัวมีปัญหากันอยู่แล้ว
หนิงพร้อมแก้ปัญหาทุกเรื่องถ้าหนิงทำไม่ดีหนิงก็พร้อมยอมรับแล้วก็แก้ไขในทุกเรื่อง
เป็นเรื่องครอบครัวเนี่ยก็ต้องแก้ไขดีที่สุดโดยยังอยู่ในช่วงของการแก้ปัญหา

เนาะ ก็ตามนั้นแหละค่ะ ออกมาบอกเลยเนาะชัดเจน
นางก็ยอมรับว่านางมีปัญหาจริงแต่นางไม่ได้ออกจากบ้าน
นางไม่ออกหรอก แต่ไปเที่ยวเมืองนอกกลับไป
ไปกับตอนไปพา นางทำขายเซวานางก็เลยพาคนขายเซวาไปเที่ยว อืม
แล้วก็พาลูกพาแม่ไปนะแต่ออกจากบ้านนางไม่ออกหรอก
แต่ให้บางทีมันก็ตอบอะไรไม่ได้เนอะบางทีเขาเคลียร์กันอยู่หรือ
ใช่บางทีเป็นเรื่องของคนในครอบครัวบางทีมันก็เคลียร์กันได้
อยู่ที่การพูดคุยนะแต่มันดันมีประเด็นออกมาไงก็เลยต้องออกมา
ตอบแบบชัดเจนว่าจริงประเด็นที่มีการพูดออกมานางร้ายหน้าเหวี่ยงก่อนหน้านี้ก็คืออะ
ยอมรับว่าเป็นตัวเขาเองไปดูเรื่องของคุณโจอี้ภูวศิษฐ์นิดนึงค่ะ
ก่อนหน้านี้ก็มีประเด็นเรื่องที่แบบว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งก็คือเอาเงินไปปลาถูกไหมคะ ใช่
เลยในร้านเนี่ยเอาเวลาตีกันไปขอไลน์สาวดีกว่า
โอี้บอกแบบนั้นคือเป็นเจ้าของเพลงดังร้อยล้านวิวอย่างณหน้า
ทองค่ะสำหรับโจอี้นะคะล่าสุดโจอี้งานเข้ามาอีกรอบนึงแล้ว
หลังจากที่เขาไปทำการแสดงที่ร้านชื่อดังในจังหวัดกาลสินค่ะ
แล้วก็เป็นคลิปวิดีโอช่วงที่เจ้าตัวเนี่ยกำลังร้องเพลงจี้จ๊ะอยู่
บอกยังไม่ทันถึงกลางเพลงเลย เจ้าตัวเขามีสีหน้ากังวลเห็นไหมคะ
แล้วก็สั่งให้ดนตรีหยุดพร้อมกับยืนเท้าสะเอวแบบเมื่อกี้แล้วก็สีหน้าเซ็งๆ
แพนไปอีกฝั่งนึงวัยรุ่นกำลังตีกันอยู่กลางร้านเลยค่ะ
เป็นแบบนี้พอสถานการณ์สงบแล้วโจอี้ก็เลยพูดขึ้นบอกว่า
ขอเสียงปรบมือให้กับเจ้าหน้าที่หน่อยครับทำเอาแฟนๆที่อยู่ตรงนั้นเนี่ย
โอ้โหตบมือกันสนั่นเลยแล้วก็เสริมขึ้นไปบอกว่า
อย่าใช้ความรุนแรงกันเลยเอาเวลาไปตีกันเนี่ย
ไปขอสาวไปขอไลน์สาวที่ตัวเองชอบดีกว่านะโจอี้บอก
นะ เอาเพลงต่อไปนะครับขออนุญาต ส่งท้าย เหมือนเป็นสถานการณ์ที่นักดนตรีเกือบทุกคนต้องเจอไหมคะ?
ใช่ แก้สถานการณ์กันไปอะไรอย่างเงี้ย เวลาไปเล่นคอนเสิร์ตเล่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อย่างก่อนหน้านี้ที่มีตีกันก็เห็นของพี่ปูพงศิษฐ์นะรอบนั้น อะไรอย่างเงี้ย
พรุ่งนี้เจอกันใหม่ขอให้ร่ำขอให้รวย พรุ่งนี้หนึ่งมีนา
ใครจะถูกหวยขอให้ลุ้น ห้าเจ็ดห้าเก้า สรุปก็คือห้าเจ็ดห้าเก้าค่ะ
ว่าฉันชอบชอบห้าเก้าเจ็ดเจ็ดห้าเก้าเดี๋ยวฉันซื้อก่อน เอออะไป
เนาะใครจะถูกหวยขอให้รวยขอให้รวยไปแล้ว สวัสดีฮะ ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สดกว่าไทย เพิ่มเวลา